มีอีกบ่อนหนึ่งนะฮะ เป็นบ่อนที่ยานนาวานะ
สืบเนื่องมาจากการไปจับ สถานบันเทิงผับศูนย์เหรียญที่คุณชูวิทย์
ตั้งชื่อให้ในท้องที่ยานวา ทางนครบาลเนี่ยเขาเอากำลังไปบุกจับ
ค่ะ ข้างหน้าเป็นคาแคร์ อยู่ในตึกแถวยานวา
ด้านในเนี่ยวิบวับวิบวับอ่าเป็นลักษณะสถานบันเทิง
แบ่งเป็นห้องห้องนะฮะ แล้วเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะ
ไปหมดเลยทั้งผู้ชายผู้หญิง เจอยาเสพติดนะฮะ
มีช่องฝากยาเสพติดเวลาที่เสพยาไม่หมดฝากไว้ได้ด้วย
หลังจากจับตรงนี้ คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยอีกวันหนึ่ง
บอกว่าความจริงที่นี่เนี่ยมันเป็นบ่อนด้วยอ่า
แต่ก่อนตำรวจจะมาเข้าวันหนึ่งเนี่ย เขาย้ายข้าวย้ายของ
เขาเก็บข้าวของที่มันเป็นบ่อนเนี่ย หนีหายไปหมดเลย
แต่มีการเปรียบเทียบภาพว่าเอ๊ะพรมมันลายเดียวกันเลย
ใช่ หลายอย่างมากที่มันคล้ายกันมากเลย
ตอนมาตรวจจับก็เลยเจอแค่ลักษณะเป็นห้องของสถานบันเทิงแล้วก็มั่วสุมเสพยา
ท่านผู้ชมครับ วันนี้สนยานาวาเนี่ย คุมตัวนักท่องเที่ยวชาวจีน
คนนะที่ควบคุมตัวได้และตรวจพบสารเสพติด
ไปส่งฟ้องสารแขวงพระนครใต้นะครับเพื่อขอฝากตัวชั่วคราวนะฮะ
เพราะว่าแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไปแล้วนะฮะเจอยาเคในร่างกายนะครับ
แต่มีผู้ต้องหาที่ปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีที่ไปปฏิเสธในชั้นพนักงานอายการอีก
ทีแรกกับตำรวจสารภาพถึงอัยการปฏิเสธ
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากขังต่อสารแล้วก็ดำเนินคดีกันตามขั้นตอนต่อไป
มีเจ็ดคนนะฮะที่ยอมรับสารภาพนะครับเป็นชายชาวจีนสี่คนผู้หญิงชาวไทยสองคน
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเคนะครับแล้วก็เมทอัมเฟตามีนด้วยนะฮะ
โทษจำคุก หนึ่งถึงสอง เดือนปรับ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ว่าสารภาพนะครับ
ศาลท่านก็เลยลดโทษกึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็โทษจำคุกให้รอลงอาญารอลงโทษเอาไว้สองปีด้วยกัน
แต่ความจริงแล้วเรื่องใหญ่คือเรื่องของสารเสพติดนะครับ
ยาเสพติดส่วนคนมาลักลอบเปิดเนี่ยเป็นนายทุนชาวจีน ค่ะ
อย่างเมื่อกี้นี้ที่คุณเขียนมาสอนเล่าให้ฟัง
คือคนไทยนะไปเปิดบ่อนนะ

มันคือคนจีนนายทุนชาวจีน
มาใช้เมืองไทยเปิดสถานบันเทิง
นี่คือเรื่องใหญ่ที่มันมีหลายที่ไม่ใช่แค่ที่ยานนาวา
วันนี้พลโนตรีนิติธรนิติธรจินตกานนท์นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ไปที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งผับศูนย์เหรียญที่ยานวา
ไปตรวจสอบของกลางที่อายัดเอาไว้
เพราะด้านหน้าเนี่ยเขาเปิดเป็นคาแคร์ เป็นร้านล้างรถ
คนไทยก็ทำงานได้ก็คือเป็นพนักงานรับรถ

ที่เหลือด้านในเนี่ยให้แต่คนจีนเท่านั้น
พนักงานก็เป็นแต่คนจีน
นะ เหล้าเบียร์บุหรี่น้ำดื่มสิ่งของต่าง
เขาอิมพอร์ตมาจากจีนหมดคือเรียกว่ามาใช้สถานที่ของเมืองไทยเท่านั้น
นี่ฮะมาเช่าตึกจ่ายค่าเช่าตึกที่เหลือไทยไม่ได้อะไรเลย
รถยนต์หรูนะฮะสามสิบห้าคันยังจอดอยู่นะครับ
โลสลอยปอเช่เบนส์

บางคันถูกสวมทะเบียนด้วยนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปไล่ขยายผลต่ออีก
แล้วเจ้าหน้าที่ไปเจอตู้เซฟอีกสองตู้นะครับ
อยู่ด้านในนะฮะของสถานบันเทิง
นี่วิบวับผับแห่งนี้นะครับ

เดี๋ยวต้องหาช่างมาเปิดนะครับ
เดี๋ยวจะดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรต้องตรวจสอบกันอีกทีนึง

ยังกันพื้นที่เป็นพื้นที่ห้ามเข้าอยู่ ค่ะ
นี่คุณชูวิทย์บอกพรมนี่มันคุ้นนะ
กับคลิปที่คนส่งมาให้คุณชูวิทย์ว่า
นี่เขามาเล่นพนันที่นี่

เออนี่เห็นไหมนี่ที่คุณชูวิทย์บอก

ย้ายสิ่งของที่เป็นของบ่อนพนันเนี่ยออกไปก่อนหนึ่งวัน
เหมือนกับแม่รู้ทันหรือยังไงไม่รู้ก่อนที่ตำรวจส่วนกลางของบชนจะมาตรวจจับ
แล้วมาเจอผับเจอยาเสพติด ผับก็ลักลอบเปิดด้วย
วันนี้มาคุยกับผมเรื่องนี้ที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิ

ชี้ให้เห็นเลยถึง โครงสร้าง โมเดลวงจรของธุรกิจสีเทา
จากนายทุนชาวจีนที่เข้ามาในประเทศไทย
คุณชูวิทย์บอกมันยิ่งกว่าบ่อนพนันของคนไทยที่ลักลอบเปิดอีกนะ
เพราะว่ารายได้ของบ่อนพนันพวกนี้เนี่ย
ของชาวจีนที่เข้ามาเปิดโดยใช้อาคารสถานที่ในไทยเนี่ย
แล้วมาเปิดผับด้วยนะเอายาเสพติดมามั่วสุมด้วยเนี่ย
รายได้มันมหาศาล ไม่รู้ ว่าที่จ่าย ส่งจ่ายสวยจ่ายอะไรกันต่างๆ ไม่ได้ถือว่าเป็น เรื่องธรรมดานะครับ
นาเพื่อให้เปิดอยู่ได้เนี่ยโอ้โหมันจะมันจะไปอีกเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ก็ขนาดวันนั้นที่ตำรวจไปจับที่ยานาวาเอาใบเสร็จของแต่ละโต๊ะมารวมกัน
คืนเดียวยังสามล้านกว่า ไม่รวมบ่อนนะเพราะบ่อนเขาหนีไปก่อนวันหนึ่ง
คุณชูวิทย์บอก แสดงว่าแต่ละวันเนี่ยถ้ารวมรายได้จากบ่อนด้วยเนี่ย
วันหนึ่งต้องเป็นสิบล้าน แล้วนี่ยานาวาที่เดียวนะ คุณชูวิทย์บอกโอ้โห โอ้โห
ในกรุงเทพเนี่ย ย่านรัชดาสุทธิสาร หรือว่า แถวสถานที่ต่างๆ
เมืองกรุงเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดยังมีอีกหลายที่
คนจีนเขาจะรู้กันแล้วเขาก็จะมากันนะฮะเขาก็เหมือนกับเป็นวงจรของ
ของผับศูนย์เหรียญของบ่อนศูนย์เหรียญ ของสถานที่เสพยาเสพติดศูนย์เหรียญ
มันเป็นการทำงานแบบครบวงจรแล้วธุรกิจเหล่านี้เนี่ย
มันอยู่ได้ โดยตำรวจบางคนบางหน่วย ไม่จับเพราะมีคนมีสีอยู่เบื้องหลัง
ซึ่งมันไม่รวมไปถึงเรื่องของ ทุนต่างที่มันอาจจะเข้าไปสู่แวดวงของ
นักการเมืองด้วย เอาลองฟังคุณชูวิทย์นะฮะ ค่ะ ตำรวจเองจัดการไม่ได้หรอก
ตำรวจปราบบ่อนไม่ได้ ตำรวจ อันนี้มันไม่ใช่บ่อนธรรมดา
ผมต้องพูดให้คุณฟังก่อนมันไม่ใช่บ่อนธรรมดา
มันเป็นบ่อนจีนซึ่งมีรายได้มหาศาล
มันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนกับทุกฝ่าย
นะถ้าคนไทยคุณไปที่ดินแดงนะบ่อนไฮโลไฮเทค
วินมอเตอร์ไซค์เล่นแม่ค้าพ่อค้าที่ตลาดเล่น
มันจะได้สักกี่ตังค์ดังนั้นเขาจะเอาตังค์มาจ่ายคุณได้สักกี่ตังค์
แต่ไอ้นี่จีนเล่นจีนมาเล่นทีละล้านสองล้านห้าล้าน
เงินหมุนเวียนวันหนึ่งสิบยี่สิบล้าน

เขาจ่ายคุณได้เยอะเขาจ่ายเท่าไหร่จากข้อมูลคุณชุวิตเขาจ่ายเท่าไหร่

ก็นั่นน่ะสิคุณว่าดูว่ามีกี่ที่
คุณชูวิทย์บอกว่าชาวจีนที่เขามากันเนี่ย
แล้วเขาก็จะมาเที่ยวผับของเขา
เที่ยวสถานที่เสพยาเสพติดของเขา
เนี่ยหรือว่าจะเข้าบ่อนของเขามาปาร์ตี้ของเขาเนี่ย

เรื่องนี้ถ้าจะปราบจริงนะ
อย่าถามเลยว่าปราบบ่อนเนี่ยจะปราบได้ไหม
คือถามตำรวจไปบางทีตำรวจก็หนักใจ
คุณชูวิทย์บอกต้องให้นายก

มันต้องปราบที่นู่นเลยฮะข้างบนสุด

ในการทำธุรกิจสีเทาแบบนี้

ส่งไปให้บิ๊กโจ๊กแล้วคุณชูวิทย์บอก
ไม่อย่างนั้นตำรวจไปก็เหมือนกับไปที่ยานาวา

จับแล้วยังไงก็ส่งนักเสพยาเสพติด

มันยังอยู่ขบวนการใหญ่มันยังอยู่

กระทบชิ่งไปถึงแวดวงการเมืองด้วย

นายทุนชาวจีนมาเปิดอยู่อะ

ที่ตอนนี้เป็นชาวจีนแต่ว่าขอสัญชาติเป็นคนไทยได้แล้วเนี่ย
โอนเงินบริจาคให้พักการเมืองคือพักพลังประชารัฐ ใช่
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวน สาม ล้านบาท
เมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแกนนำพรรคพลังประชารัฐ
ก็ออกมายอมรับว่าใช่มันมีจริง
แต่เขาก็ชื่อนามสกุลคนไทยอะ บริจาคเข้าพักเรา
เราก็ไม่รู้หรอก ว่าเขาจะไปทำธุรกิจแบบไหนอะไรยังไง
ก็เหมือนกับคนอื่นที่บริจาคเงินให้กับพักการเมือง
แต่วันนี้นะฮะคุณศรีสุวรรณจัญญา
เรื่องนี้เลยนะครับยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการกกต.
ที่มีข่าวเกี่ยวข้องกับผับศูนย์เหรียญย่านยานาวา
ที่บริจาคให้กับพักพลังประชารัฐ
นี่พี่ศรีบอกเดี๋ยวจะมาหาว่าพี่ศรีเนี่ยยื่นอยู่ฝั่งเดียว
ฝั่งนี้ก็ยื่นนะนี่ยื่นให้ตรวจสอบพักพลังประชารัฐ
ให้กรกตตรวจสอบว่า คนที่มายื่นเนี่ยได้สละสัญชาติเดิม
อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนบริจาคแล้วหรือไม่
ถ้ายังไม่ได้สละสัญชาติเดิมเข้าข่ายความผิดพรบพักการเมือง
ว่าด้วยบุคคลที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทยบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองไทย
แล้วที่ไปจับผับผับแห่งนั้น ก็ไม่ได้ขออนุญาตในการเปิด
มันเข้าข่ายการฟอกเงินไหม หรือต่อให้ได้สัญชาติไทยแล้วแล้วเขาเกี่ยวพันหรือเปล่า
แล้วมาบริจาคเงินในพักการเมืองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเงินหรือเปล่า
คนดังกล่าวเนี่ยถือสัญชาติสองสัญชาติจริงหรือไม่ และ เกี่ยวพันไปถึงธุรกิจเขาทั้งหมดนับสิบบริษัทเนี่ย มีนอมินีเข้ามาถือหุ้นเกินไปกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
เพราะถ้าเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็จะเป็นบริษัทของคนต่างด้าว
ก็เป็นข้อห้ามในกฎหมายของพรรคการเมืองอีกเช่นกัน
วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะฮะ
ป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละฮะที่คุณศรีสุวรรณเข้าไปยื่นตรวจสอบตรงนี้เนี่ย
พลเอกประวิทย์นี่เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะตอนที่ผู้สื่อข่าวไปถามบิ๊กป้อม

บริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐอันนี้คือ
ก็ส่งไปกกตแล้วเรียบร้อยแล้ว
เห็นคุณศรีสุวรรณไปยื่นบอกว่าอาจจะเข้าข่ายยุบพักเลยอย่างนี้ค่ะท่านรอง
มีความกังวลไหมคะว่ามันอาจจะต่อไปถึง
ตามที่ท่านเริ่มตีสมศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ไปตามนั้น

อ่า ท่านบอกก็ตามที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินชี้แจงไปนั่นแหละ

หมายถึงคุณสิริวัณรักษัตริย์นะผู้สื่อข่าวของเรา

แต่มันก็เป็นประเด็นสำคัญไงเพราะมันอาจจะถึงขั้นยุบพรรคได้ถ้ามันมีความผิดนะ
โอ้โหนี่ต้องไปกางกฎหมายกันแบบ
ใช่แล้วมันมีประเด็นทางอาญาด้วยไง
นี่เห็นไหม โอ้โหแต่ว่ายื่นกรกตไปแล้วนะคุณศรีสุวรรณยื่นนะ
มีรายงานข่าวจากกกตนะครับบอกว่าที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
ออกมายอมรับว่ามีนายชัยนัทนะเป็นนายทุนจีนแต่เปลี่ยนสัญชาติเป็นไทยแล้วเนี่ยมีชื่อนามสกุลไทย นะ
แล้วเชื่อมโยงกับผับศูนย์เหรียญย่านยานวาที่ถูกจับบริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐสามล้านบาทเมื่อปีหกสี่
กรกต ที่เราเช็คไปนะ บอกว่าเป็นความจริงนะฮะ ตามระเบียบกำหนดว่าเมื่อมีผู้มาร้องนะก็คือคุณศรีสุวรรณมาร้องแล้วเนี่ยนะ
นายทะเบียนพักการเมืองของกรกตก็ต้องมอบหมายให้พนักงานไปตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยทันที
ซึ่งกรณีนี้นายทะเบียนพรรคการเมืองซึ่งโดยตำแหน่งก็คือเลขาธิการกกตนั่นแหละก็จะไปตรวจสอบรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่าง
ถ้ามีหลักฐานอันเชื่อได้ว่ามีการทำผิดเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุให้นำไปสู่การยุบพรรคการเมืองได้นะฮะ
ตามชื่อที่ปรากฏเนี่ยนะฮะนายชัยนัท นายชัยนัทนี่เป็นนักธุรกิจชาวจีนนะครับชื่อเดิมคือหาวเจ๋อตู้ หรือบางคนก็เรียกว่าตู้ห่าวนะครับ
เขาขอสัญชาติเป็นคนไทยเนี่ยเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ
ปัจจุบันนี้เป็นบุคคลสัญชาติไทยเชื้อชาติจีน
แต่งงานนะครับกับภรรยาชาวไทย ตามรายงานบอกภรรยาเป็นตำรวจด้วย
ส่วนการบริจาคเงินสนับสนุนพักการเมืองเนี่ย
บริจาคเงินสนับสนุนพักพลังประชารัฐเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพัน
เป็นจำนวนเงินสามล้านบาท
เดี๋ยวต้องดูว่ากรกตเขาต้องไปไล่ตรวจสอบต่อว่าเออถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไร
เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ธุรกิจสีเทาผิดกฎหมายแบบไหนอะไรยังไงไหม
ความคืบหน้าเรื่องการปราบปรามสถานบันเทิงแอบแฝงนะฮะ
วันนี้พบตร มอบหมายให้รองพบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
เป็นรองพบตรด้านการป้องกันและปราบราม
ให้ไปจัดระเบียบสถานบันเทิงทั่วประเทศนะครับ
โดยให้หยิบคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลับมาใช้อีกครั้ง
หลังจากนี้หากพบว่าสถานบันเทิงไหนทำผิดซ้ำซากต้องโทษจำคุกหนึ่งปีทันที
แล้วตำรวจเจ้าของท้องที่ต้องรับโทษทางวินัยเช่นกัน
แจ้งเพื่อทราบนะครับท่านผู้ชมครับ
มีประเด็นอีกประเด็นนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
มันมีข่าวว่าตำรวจเนี่ยไปจับพ่อลูกชาวจีน ผสมยาเสพติดสูตรใหม่
นำไปขายให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนตามผับตามบ่อนต่างในไทย
เป็นเอายาเสพติดหลายๆอย่างมาผสมกันเป็นสูตรใหม่ของที่นั่นโดยเฉพาะ
ยาไฟไฟอะไรพวกนี้นะ
นี่ครับคือกลุ่มพวกนี้เขาไม่ได้มาเสพยาบ้งยาบ้านะ
เขาเอาพวกยาเคยาผสมอะไรพวกนี้นะครับ
ทีมข่าวเราตรวจสอบข้อมูลจากทางกรมการแพทย์นะครับ
มีส่วนประกอบของยาอีด้วยนะยาบ้าด้วย สารต่างๆอีกหลายสารนะนะ

เอาเป็นว่า ในทุนชาวจีน มาเช่าสถานที่ในไทย

ค่ะ นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาก็เข้ามาเที่ยวเข้ามาใช้บริการ
อ่า พอเสพแล้วเสพไม่หมด ก็รับฝากเอาไว้ได้ด้วย
รับฝากเอาไว้ก็ เผื่อออกไปข้างนอกแล้วถูกจับ
ถูกอะไรขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องกลัว ใช่ไหม ค่ะก็เป็น กระบวนการธุรกิจ
อบายมุกแบบครบวงจร เป็นอบายมุกครบวงจรจริงๆนะ
ซึ่งคุณชุวิตบอกน่ากลัวมากเพราะมันไม่ได้มีแค่ที่ยานวา
ยานาวาเนี่ยถ้าบ่อนไม่หนีไปก่อนเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่ารู้แก้วรู้ข่าวมีใครส่งซิกนะ
เท่ากับว่า ในที่เดียวคุณมีบ่อน คุณมีผับเอาไว้ให้มั่วสุมเสพยา
และแน่นอนคือคุณมียาเสพติด
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกมันมีมากมายหลายที่มากโดยเฉพาะในกรุงเทพ
มันก็คงไม่ใช่ธุรกิจสีเทาแล้วมั้งพี่อุ๋ยสีดำไปเลยเหอะแบบเนี้ย
ถูกต้อง ธุรกิจสีดำอะ
แล้วเราปล่อยให้เขาเข้ามาทำแบบนี้ได้ยังไงนี่ใช่ไหม ค่ะ

ก็คุณชูวิทย์บอกก็นี่ไงก็ได้ก็คือ
คนที่เป็นเจ้าของตึก ก็ได้ค่าเช่าตึก
คนที่เป็นคนไทยก็รับรถอยู่ข้างนอก
เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาเอาคนของเขามาหมดแล้วเขาไม่ให้คนไทยเข้าเลย
ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่เอาจริงเอาจังจริงนะเรื่องแบบนี้นะคะ
ส่วนบ่อนของคนไทยคุณชูวิทย์บอกอย่างมากก็นู่น
หลังตลาด อ่าตามโต๊ะสนุกมันไม่ ค่ะ มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรแบบนี้
มันไม่ใหญ่มันไม่ อันนี้มันคือเงินลงทุนเยอะไง
ใช่แต่เงินลงทุนพวกนี้มันไปอยู่ที่ไหนต่อ
ก็อยู่ที่คนจีนไงไม่ได้อยู่กับเราไง
หรือมันอยู่ในส่วนไหนของเราที่มันทำให้เกิดช่องว่าง
แล้วทำให้เขามาทำแบบนี้ได้อีก
มันจ่ายไปที่ไหนอะไรยังไงเงินมันไปอยู่ที่ใคร
ศูนย์เหรียญไทยคือได้ศูนย์เหรียญ
นอกจากพวกรับ รับสวย พวก อะไรอย่างเงี้ย